ให้ท่านเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดก่อนนะครับผู้ที่เสียชีวิตสองศพต้องบอกว่า
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะหน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง
จักรยานยนต์คันนี้ เขาขี่มาจอดมากันสองคัน สามคนนะฮะ
คนขี่ผู้ชายสองคนแล้วก็มีผู้หญิงซ้อนท้ายคันนี้มานะครับ

ท่านผู้ชมจะเห็นจักรยานยนต์อีกคันนึงเนี่ยมาจอดด้านหลัง

เขาก็จะมาซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนี่แหละนะฮะ

ใช่คือต้องบอกว่าสองคันนี้ไม่ได้มาด้วยกัน
แต่พอมายืนรวมกันก็นึกว่าแก๊งเดียวกันไง
แล้วมีอยู่ไอ้แก๊งที่เขาเป็นคู่อริกับสองคันหน้าที่เขามาก่อนเนี่ย

จะมาเอาเรื่องสองคันหน้าที่มาจอดก่อนนะฮะ

คันที่เข้ามาสี่แล้วเขาไม่ได้เรื่องไม่ได้รู้จักอะไรด้วยเนี่ย

ส่วนสองคันแรกที่ว่าเขาจะมามีปัญหาอะไรกันจริงแล้วจะตามมาเอาเรื่องเนี่ย

นี่คือคนที่เป็นหน้าจักรยานยนต์ของเขาเลยที่เขาขี่มาแล้วมีผู้หญิงซ้อนท้าย

แล้วข้างหลังนู้นที่เขามากันสี่คนเนี่ยเขาเสียชีวิตไปหนึ่ง

นี่เพื่อนเขาแล้วก็แฟนเนี่ยก็มาช่วยกันพยุงลุกขึ้นมานะครับ

ส่วนมือยิงก็ตามสูตรฮะ

วัยรุ่นสามคนขี่จักรยานยนต์สองคันนะครับ
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งสี่คนที่เขามาเนี่ย

นี่เป็นตอนแรกที่เขามาถึงกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ฝ่ายที่เข้ามายิงเนี่ย ขี่จักรยานยนต์มาสามคนนะครับ
จอดเลยหน้าร้านสะดวกซื้อไปเล็กน้อยแล้วมือปืนเนี่ยเดินลงมานะครับ
ใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับ
แล้วก็พากันหลบหนีไป
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งครึ่งคืนที่ผ่านมาครับ
จุดเกิดเหตุเป็นร้านเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาหน้าหมู่บ้านสินทรัพย์
อยู่ที่พื้นที่หมู่สามตะบนบึงยี่โถอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ท้องที่สพธัญบุรีนี่ฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มานะครับ
สพธัญบุรีมากับชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็มาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่าในจารุวัฒน์เกิดผลชื่อเล่นชื่อกอล์ฟอายุสิบเจ็ดปีสวมเสื้อยืดสีดำ
กางเกงยีนสีดำนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
ถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาดนะครับ
กระสุนเนี่ยเข้าเบ้าตาขวาหนึ่งนัด

แล้วในซอยด้านข้างร้านเซเว่นเนี่ยห่างจากจุดที่เจอศพในกอล์ฟ

ครับนายสันทัศน์ปิ่นแก้วหรือว่าไอซ์เพื่อนของกอล์ฟอายุเพิ่ง๑๗

เสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตเสื้อ คลุมเสื้อยืดสีน้ำเงินเนี่ย
เสียชีวิตอยู่สภาพโดนยิงเข้าชายโครงด้านซ้ายทะลุหน้าอกขวานะครับ
คือในภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยไอซ์เนี่ยจะวิ่งพ้นกล้องไปตอนที่หนีคมกระสุนของไอ้คนร้ายที่มายิง

นี่นะฮะ ส่วนในคลิปที่มีผู้ชายเสื้อสีดำที่ถูกยิงแล้วก็ฟุบอยู่หน้าร้านเนี่ยนะครับ
คือนายนนทกฤษหนูพิมพ์หรือว่าในแม็กซ์อายุยี่สิบสี่ปี
แม็กที่ขี่จักรยานยนต์มากับแฟนสาวฮะถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอก แล้วไปเข้าปอดทะลุหลังหนึ่งนัดนะครับ
คือถูกยิงเข้าหน้าท้องทะลุกระเพาะปัสสาวะอีกหนึ่งนัด สองนัดนะฮะ
บาดเจ็บสาหัสนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยมีร่องรอยกระสุนอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
มีหัวกระสุนปืนตกอยู่สามนัด
มีใบกระท่อมอีกมัดหนึ่งด้วยแต่ยังไม่รู้ว่ามาจากใครอะไรยังไงนะฮะใบกระท่อมมัดนี้นะครับจากรถของใครอะไรยังไงเอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลัก
ฐานก่อน โอ้โห คือหลังเกิดเหตุเนี่ย ญาติพี่น้องครอบครัวของกอล์ฟกับไอซ์ที่เสียชีวิตเนี่ยพอทราบข่าวมาถึงที่

ร้องไห้กันแทบขาดใจเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพนะฮะตอนที่เขามาถึงที่เกิดเหตุกัน
เขาขี่จักรยานยนต์มากับเพื่อนอีกคนนึงแล้วแม็กซ์เนี่ยมีแฟนสาวซ้อนท้าย
คือแม็กซ์ที่มากับเพื่อนเนี่ยแล้วก็แฟนเนี่ยกลับจากการไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วก็มาแวะที่ร้านสะดวกซื้อตรงจุดเกิดเหตุตรงนี้นะครับ ค่ะ
ส่วนกอล์ฟกับไอซ์ที่ถูกยิงเสียชีวิตมากับเพื่อนอีกสองคนขี่จักรยานยนต์มากันซ้อนกันมาสี่คนคันเดียว
เขามาจอดต่อท้ายรถของแม็กซ์นะครับ
แล้วกอล์ฟกับไอซ์ซึ่งนั่งสองคนสุดท้ายก็ลงจากรถก่อน
บังเอิญเหลือเกินมายืนอยู่เนี่ยมันก็ยืนข้างรถของในแม็กซ์พอดี
เพื่อนรุ่นน้องอีกสองคนยังนั่งคล่อมอยู่บนจักรยานยนต์นะครับ
คือทางกลุ่มของแม็กซ์กับกลุ่มของกอล์ฟกับไอซ์ที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่รู้จักกันนะฮะ
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยแม็กซ์เนี่ยเขาเดินไปยืมไฟแชคจากก๊อฟกับไอซ์

คนร้ายเป็นวัยรุ่นชายสามคนขี่จักรยานยนต์มาเนี่ย
คาดว่าจะคำเมนต์กับแม็กซ์มาจากสถานบันเทิง ค่ะ
มาถึงก็จะมาเอาเรื่องมาจอดรถอยู่ริมถนนหน้าร้านนะฮะ
แล้วมือปืนลงจากรถมาเนี่ยเดินตรงมาเนี่ยยิงกอล์ฟกับไอซ์ก่อนเลย
เพราะว่าเห็นก่อนนะฮะแล้วเข้าใจว่าเป็นกลุ่มเดียวกับแม็กซ์นะครับ
ทำให้กอล์ฟเนี่ยล้มลงเสียชีวิตตรงจุดเกิดเหตุส่วนไอซ์เนี่ยถูกยิงแล้ววิ่งหนีไปนะครับ
ก็ไปเสียชีวิตไกลไปประมาณยี่สิบเมตรข้างซอยนะครับ
ส่วนแม็กซ์ก็ถูกยิงล้มบาดเจ็บสาหัสอยู่หน้าร้าน
แล้วเนี่ยฮะคนร้ายก็หนีไปพนักงานของร้านก็โทรแจ้งตำรวจกับกู้ภัยนะครับ
เพื่อนของกอล์ฟกับไอซ์ ที่เสียชีวิตบอกกับตำรวจว่า
ไม่รู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
และไม่รู้จักกับกลุ่มของแม็กซ์คนเจ็บด้วย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยสี่คนนี้เขาเล่นเกมมือถือกันอยู่ที่บ้าน
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านฟ้ารังสิต
ก็เลยชวนกันมาขี่จักรยานยนต์มากันสี่คนออกจากบ้านมา

แล้วคนร้ายเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็กระหน่ำยิง

ยืนยันว่าไม่รู้จักเลยนะฮะ ค่ะ
ว่าคนที่เจ็บกลุ่มนั้นกับคนที่มายิงอีกกลุ่มนึงเนี่ย
กลุ่มที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่รู้จักเลย
ผมยืนรออยู่กับเพื่อนสามคนครับแล้วคนนั้นก็เดินไปเติมแล้วก็ไอ้นั่นก็มา

ยังไม่ได้ได้ทันเข้าเซเว่นเลยครับ จากตรงไหน นี่ครับตรง
นี้เลยครับตรงนั้นเลย ตู้เลยใช่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่มาสามคนโดนยิงเจ็บไปคนใช่ไหม
ครับ แล้วเขาก็รีบพาเพื่อนเขาไปหาหมอเลยครับ

ดูแล้วเป็นการยิงเป็นกลุ่มไหมหรือว่าไง ผมก็ไม่รู้
ผมไม่ได้มีโจทย์ที่ไหนครับผมไม่ได้ยุ่งกับใคร

ส่วนใหญ่ก็เข้าไปอยู่รวมกันที่บ้านเพื่อน ครับ
นี่ค่ะฟังจากเพื่อนของไอซ์กับก๊อฟที่เสียชีวิตที่บอกว่า
ก็ออกมาจากหมู่บ้านฟ้ารังสิตใช่ไหมคะ

ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสี่กันออกมาจากหมู่บ้าน
แล้วออกได้ยินเห็นออกไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ

ตำรวจก็พยายามเก็บพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดดู
ตำรวจก็พยายามเก็บพยานหลักฐานแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดดู
เลย มากันคนละทิศคนละทางค่ะ คุณณัฐพงษ์เรียบสันเทียทีมข่าวของไทยรัฐทีวีเราก็ลงพื้นที่ที่หน้าเซเว่นที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บพยาหลักฐานเพิ่มเติมตรวจสอบวิถีกระสุน
ตรงกระจกหน้าร้านเห็นว่ามีร่องรอยโดนกระสุนยิงเป็นรูโหวอยู่หลายจุดเหมือนกัน
ไปสอบถามป้าพรวัยหกสิบเอ็ดปีค่ะ
พรเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงตรงจุดเกิดเหตุ
บอกว่าตีหนึ่งแกกำลังเดินเข็นรถเข็นจะเอาของไปส่งให้ลูกค้า
ระหว่างเดินไปส่งของเห็นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าเซเว่นกันหลายคัน

เสร็จแล้วป้าได้ยินเสียงปืนเขาได้ยินเรียกแล้วเขาได้ยินเสียงปืน
ได้ยินสามนัด แล้วเขาก็เห็นคนนอน แล้วก็พออีกคนนึงเขาก็วิ่งออกมาจากเซเว่น
เขาก็โดนยิงอีกทีนึงเขาก็วิ่งตายข้างเซเว่นอะแค่นี้ป้าได้เห็นแค่เนี้ย
แล้วป้าก็ไปไม่ไหวแล้วไปไม่เป็นแล้ว ป้าเหนื่อยป้าเป็นโรคหอบไง
แล้วอย่างผู้ตายป้าเคยเห็นไหมครับ?
แต่จริงๆ ส่วนใหญ่ที่มาตรงนี้จะเป็นกลุ่มเด็ก
จะเป็นพวกนี้แหละที่มาซื้อของในเซเว่นนะเขาก็รู้อยู่แค่นี้แหละ
เนี่ย หน้าเซเว่นตรงเนี้ยชอบมีวัยรุ่นมามั่วสุมดื่มเหล้าเบียร์กันเป็นประจำ
ครับบางครั้งตีกันจนเจ็บก็มีเคยเห็นแต่เหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ย
ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอืมเพราะว่าทุกคนเนี่ย
ปิดร้านกลับกันตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วคือถ้ามีกล้องวงจรปิดก็จะไม่รู้เลย
เกือบทุกวันวัยรุ่นจะช่วงเย็นเย็นลูกช่วงวันเย็นเย็นนะ
จะมีมีวัยรุ่นแต่ส่วนมากเขาจะไม่มาจับกลุ่มแถวนี้นะ
เขาจะไปจับกลุ่มข้างเซเว่น ประมาณห้าโมงห้าโมงหกโมงเย็น
เขาจะไปจับกลุ่มกันตรงนั้นประมาณสิบกว่าคนบางทีอะ
เกือบทุกวันเลย อืมเยอะตรงนั้นอะแต่ตรงเนี้ยเขาแบบว่าตรงนี้คนสัญจรไปมาพลุกพล่านเขาจะไม่มานั่ง เขานั่งกันยันดึกยันสี่ห้าทุ่ม
บางทีนั่งยันเที่ยงคืนตีหนึ่งยังมีเลยแต่ถ้าว่าบางทีช่วงเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้เขาก็
บางทีเขาก็จะย้ายมาอยู่ตรงเนี้ยร้านร้านเนี้ยค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นข่าวเคราะห์เป็นโชคร้ายของน้องทั้งสองคนจริงนะฮะ อายุเพิ่งสิบเจ็ดนะฮะ ค่ะ
สิบเจ็ดเองค่ะ อืม ทั้งสองคนที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เราได้คุยกับพ่อของไอซ์นะฮะพ่อชื่อนายวีรพัฒน์อ้นขวัญเมืองอายุสามสิบแปดปี
เป็นพ่อบุญธรรมนะฮะยืนยันว่าไอซ์เนี่ยเป็นเด็กดี
ลูกชายไม่เคยออกจากบ้านกลางดึกเลยนะครับปกติทุกวันเนี่ย
เพื่อนของลูกชายก็คือกอล์ฟอะที่ถูก ยิงเสียชีวิตพร้อมกันเนี่ย ค่ะ อืม
เขาจะขี่จักรยานยนต์มานั่งเล่นเกมโทรศัพท์กับลูกชายที่บ้าน กอล์ฟอ่า

แล้วเวลาเล่นเกมมือถือกัน

กลุ่มเพื่อนเขาก็เลยชวนกันว่าไปเติมเน็ตกันดี

มันอยู่ใกล้หมู่บ้าน เออ หน้าหมู่บ้าน
ส่วนมากเพื่อนจะพามาชวนออกไปมากกว่า แต่เขาก็ไม่ค่อยออกกลางคืนครับ ออกแต่แบบเออกลางวันอย่างเงี้ยเขาออกไปบ้านเพื่อนป้า ไปบ้านเพื่อนนะเดี๋ยวกลับ ตรงไหนตรงนี้ แล้วเขาก็กลับบ้าน ไปเหมือนว่าไปเล่นเกมกับเพื่อนเงี้ยนั่งเล่นเกมกันเป็นกลุ่มแล้วก็กลับ บางทีก็ถ้าอย่างมุดผมไม่ให้ไปอย่างเงี้ย ผมก็จะให้เพื่อนมาบ้าน

เขาก็มาบ้านอยู่ประจำบ่อยอยู่

โกรธแค้นอะไรกันมาถึงจะต้องมาถึงขนาดนี้

ก็เหมือนที่คุณพ่อบอกนะฮะ อืม
คืออะไรมันจะโหดเยี่ยมใจคอจะแบบเอากันตายขนาดนี้

คือลงไปดูหน้าสักนิดได้ไหมว่านั่นใช่คนที่คุณคำเหม็นกันมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย
คือจะยิงผิดตัวจะเขม่นกันจริงแล้วแต่คือมันก็ไม่ใช่เหตุผลอยู่ดีกับการพกปืนมาแล้วมาเที่ยวไล่ยิงคนแบบนี้ด้วย

คือคุณพ่อบอกขนาดคือไม่อยากให้ลูกออกไปไหนกลางดึกหรือไปบ้านเพื่อนให้เพื่อน

ก็ลูกก็เป็นเด็กดีก็อย่างนั้นนะ แต่นี่ออกจากบ้านแค่ไป ค่ะ เติมเงินน่ะเติมเน็ตหน้าหมู่บ้านอะ โอ้โหถูกยิงเสียชีวิตนะครับ

เพื่อนของน้องที่เสียชีวิตนะฮะทั้งไอซ์แล้วก็กอล์ฟนะครับยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะครับ

ก็ชวนกันออกไปเติมเงินที่เซเว่นแค่นั้นเองฮะ
ไปด้วยอีกสองคนเป็นเพื่อนรุ่นน้องครับ
น่าจะเขาจะมายิงไม่ได้มายิงพวกนี้หรอก
น่าจะมายิงคนที่มาก่อนครับสามคนคนนั้นนะครับน่าจะมายิงเขา
แต่ก็ไปอยู่ในทางนั้นพอดีครับพวกที่มายิงเขานึกว่าน่าจะนึกว่าอยู่พวกเดียวกัน
คนที่ขี่มอไซค์มาก่อนหน้าไม่รู้จักกันเลยครับ
นะครับดูอยู่ในกล้องน่าจะไม่เคยเห็นนะครับ
ทีมข่าวยังได้ไปคุยกับนายเก็ตนะคะวัยสิบเจ็ดปีแล้วก็ในบาสวัยสิบห้าปี
ที่ว่าซ้อนกันไปสี่คนอะครับอีกสองคนก็คือบาสกับเก็ตเนี่ยนะคะ
ก็เลยทำให้มือปืนเข้าใจผิดเพราะว่าเป็นจังหวะที่เหมือนยืนล้อมกันอยู่
แล้วคุยกันทั้งหมดทุกคนที่อยู่ตรงนั้นนะคะ
ตอนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าตอนนั้นมันโอ้โหมันมันฉุกระหุกมันฉุกเฉินจริงอะ
ทุกคนก็วิ่งหนีตายกันหมดอะวิ่งเอาชีวิตรอดกันคนละทิศคนละทาง
ไม่ทันได้สังเกตลักษณะคนร้ายที่จอดรถรออยู่
เห็นแค่มือปืนที่เดินลงมาก่อเหตุแต่ก็จำการแต่งกายอะไรไม่ค่อยได้อะค่ะ
แตกกระจัดกระจายกันไปหมดแล้วผมไม่รู้ พอเสียงปืน เงียบไปแล้วผมก็กลับมาดูเพื่อน
ก็เห็นเพื่อนนอนอยู่ผมก็ตกใจ
ผมว่าน่าจะยิงผิดตัวครับ

ก็พอเขายิงไอ้นั่นล้มปุ๊บเขาก็ขี่เลย
กลุ่มของเราเคยเคยไปจับกลุ่มเหมือนที่หน้าเซเว่นไหม

เล่นเกมครับแล้วก็ยืนคุยกันแล้วก็ออกมาเติมตังค์
ด้านพนักงานสอบสวนสพธัญบุรีก็มีการเรียกพยานแวดล้อม
แล้วก็เพื่อนของผู้ตายมาสอบปากคำนะคะ

ซึ่งคนร้ายเองก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากทิศทางเดียวกัน
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัวค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วฮะ ครอบครัวแล้วก็เพื่อนเพื่อนของกอล์ฟแล้วก็ไอซ์
ไปติดต่อขอรับศพกันนะครับเพื่อนำมาประกอบพิธีทางศาสนา
ทั้งสองครอบครัวก็ตัดสินใจจะตั้งศพอยู่คู่กัน นี่ฮะ ร้องไห้กันนะครับ
คือจะตั้งศพทั้งกอล์ฟแล้วก็ไอซ์อยู่ที่วัดมูลจินดารามที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะฮะ ค่ะ
คือทั้งสองครอบครัวบอกว่าก็ในเมื่อทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนรักกันอยู่แล้วนะฮะ
เพราะฉะนั้นก็ตั้งศพคู่กันทำพิธีอยู่วัดเดียวกันสาราเดียวกันเลยก็แล้วกัน
อีกอย่างทั้งสองครอบครัว ก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากนักนะครับจะได้จัดงานศพพร้อมกัน
คือที่วัดวันนี้ยังไม่มีพิธีรดน้ำศพยังไม่ได้สวดพระอภิษฐรรมศพนะครับ
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันมงคลนะฮะก็จะเว้นไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีพิธีกันวันพรุ่งนี้นะครับ
คุณแม่นะฮะนี่คือแม่ของกอล์ฟนะครับ นางปนัดดาบุญลาอายุสามสิบสี่ปียังทำใจไม่ได้นะครับ
คือไม่น่าจะมีใครทำใจได้จริง
ร้องไห้ตลอดเวลา นะ ร้องไห้แล้วก็บอกไม่เหลืออะไรแล้วลูกไม่อยู่แล้ว
บางทีก็เป็นลมไปเลย นะครับ ญาติญาติเพื่อนๆก็ต้องช่วยกันปลอบช่วยกันประคองนะครับ ค่ะ
คือ เราก็ต้องบอกบอกเอานะยังไงคือไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกที่รถ มาที่สาราวัดก่อน

แม่ของกอล์ฟนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกชายเป็นการยิงผิดตัว
เพราะลูกเนี่ยไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครนะครับ
ทุกวันเนี่ยก็คือจะออกไปเล่นเกมกับไอซ์ที่บ้าน
พอเล่นเกมเสร็จก็จะขี่รถกลับบ้านตอนกลางคืนนะฮะ
หลังจากนั้นตอนเช้าก็จะไปช่วยแม่เข็นรถขายข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างที่หน้าวัดมูลจินดาราม
ก็คือวัดที่ตั้งศพนี่แหละนะครับ
แม่ของกอล์ฟยืนยันว่า ถ้าเกิดจะเป็นการยิงผิดตัวเนี่ยต้องเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เขามีปัญหากันไม่ใช่ฝั่งของกอล์ฟลูกแม่
ลูกแม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครไหม
เคยมีเรื่องตีรันฟันแทงกับวัยรุ่นนะแต่มันไม่ใช่ชนวนเหตุครั้งนี้แน่
เพราะเรื่องมันนานห้าปีกว่าแล้ว
คิดว่าคู่อริของกอล์ฟเนี่ยโอ้โหคงไม่เก็บเรื่องไว้แบบห้าปีกว่าแล้วเพิ่งมาดักมายิงกอล์ฟเมื่อคืนนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้คนก่อเหตุเนี่ยออกมามอบตัวนะครับ
อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวให้ได้โดยเร็วที่สุด
หรือถ้าไม่มามอบตัวเนี่ยแม่บอกอยากฝากไปถึงคือถ้าเป็นลูกผู้ชายเนี่ยกล้าทำต้องกล้ารับ
หากเป็นไปได้ อยากให้ตำรวจพาตัวผู้ต้องหามาขอเข้ามาศพลูกชายแล้วก็ไอซ์ที่เสียชีวิตพร้อมกันด้วย
ทั้งคู่จะได้ไปสู่พบภูมิที่ดีไม่ต้องมีห่วงอะไรอีก
เป็นการยิงผิดตัวค่ะ มั่นใจค่ะเพราะว่าลูกไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกับใคร อยู่แต่ในบ้านถึงเวลาก็ออกไปตอนเช้าก็ออกไปช่วยแม่เข็นรถ
พอตกตอนเย็นก็เก็บ ช่วยแม่เก็บของช่วยแม่ขายของน้องก๊อฟก็เป็นคนนิสัยแบบร่าเริงนะแต่ไม่แต่ก๊อฟเป็นคนรักเพื่อนอะไรก็เพื่อนอะไรก็เพื่อนก๊อฟไม่ค่อยได้ไปไหนเพราะมีอะไรก๊อฟก็จะบอกกับแม่ทุกเรื่องทุกอย่าง
เมื่อวานนี้บอกว่าแม่ออกไปซื้อของกินที่เซเว่น
ถ้าไม่มีเรื่องเกิดขึ้นเราจะกลับบ้านไหมครับ กลับค่ะกลับทุกวันค่ะมันโหดโหดเกินไปกับชีวิตคนคนหนึ่ง ถ้าว่าน้องผิดจริงหรืออะไรจริง ทำร้ายร่างกายตีอะไรแม่ไม่ว่าแต่ถึงเอาชีวิตแบบนี้แม่รับไม่ได้

ศพน้อง เป็นลูกผู้ชายถ้าผิดก็ต้องยอมรับ ในเมื่อกล้ายิง ก็ต้องกล้ารับ
คนร้ายยังหนีอยู่นะฮะ เดี๋ยวคดีนี้ไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์เราตามให้นะครับ ใช่ค่ะ อืม